วัยรุ่นปะทะกันยิงกันยิงกันเสร็จปั๊บคุณผู้ชม
ครับกระสุนปั้งนัดหนึ่งครับนัดหนึ่งครับมันผ่านทะลุประตูเหล็กม้วนเข้าไปในบ้านเขา
ในบ้านเขาแล้วก็เข้าหน้าคุณลุงคนนี้ฮะ
นี่แหละควันหลงวันลอยกระทงที่ผมว่าดูมันไล่กันเนี่ยไล่ไล่ ไล่กันแล้วบ้านคนก็อยู่ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มี แบบนี้จะทำยังไงเนี่ยมีคนโดนลูกหลงจนได้เห็นไหม วัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันครับหน้าบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร จากนั้นเสียงปืนดังขึ้นดังหลายนัดนะปงปังปงปังปงโอ้ ครับ ปังจากนั้นก็เงียบเงียบเพราะทั้งสองฝ่ายมัน

เหตุการณ์นี้นะครับตอนแยกย้ายกันไปแล้วมีคนโดนลูกหลง
คุณลุงอายุห้าสิบเจ็ดอยู่ในบ้านนะครับนี่ฮะ
นี่ดูเจาะเข้าไปตรงนี้เลยร่องแก้ม
โอ้โห ร่องแก้มคุณผู้ชมครับ
นี่แหละฮะทีแรกคุณลุง
มีอะไรวะดอมเจ็บว่ะ
ตอนแรกยังไม่รู้ว่าโดนอะไรเจาะเข้าไป ยังไม่ รู้ตัวเอออะไรเจ็บๆที่หน้าวะ
นี่ไง เออเนี่ยทะลุประตูเหล็กม้วนเข้ามา
เจ็บที่หน้าอะไรหยดวะเลือดเท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมฮะพอเปิดไฟดูนะอ้าวยิงเข้าหน้าเลยนี่
นะข้างแก้มก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้พาส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ท่านปลอดภัยแล้วนะเคราะห์ดี
กระสุนเนี่ยนะครับมันเข้าไม่ลึก
แต่ใจดิใจแย่ดิตอนนี้กลับมาอยู่บ้านปุ้งไม่ได้เลยนะ
ครับ ป้งกับขวัญเสียเลยปั้งกับขวัญเสียดูหน้าดิ
ค่ะเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเนี่ยท่านตกใจ
เลยนะ โอ้โหมันยิงกันเนี่ยมันไม่ได้สนว่าจะโดนใครเลยนะ
นี่มันเจาะเข้าหัวใครเขาเข้าไปทำยังไงวะเนี่ย
ความคืบหน้าของคดีเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ทำไมอะ ตำรวจพอจะรู้ตัวอีกแล้วดอม

พอจะรู้ตัวอีกแล้วอยู่ระหว่างการติดตามครับ

อ่าเชื่อก็ได้ อันนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดนี่ใช่ไหม
ครอบครัวของลุงยืนยันจะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เอาเอาจริงนะเอาจริงสักที
โอ้โหนี่คือโดนควันหลงโดนไปแล้วไงไม่รู้เรื่องก็เจาะเข้านี่